เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนวันนี้วันที่เท่าไหร่

เดี๋ยวลอตเตอรี่แผงมันจะหมดมันจะไม่มีเลขนี้ซะงั้น

เขามีงานกระถิ่นกันแต่ว่าเราไปเอาตัวเลขมาฝากคุณผู้ชมนี่อ่า

เป็นงานทอดกระถิ่นสามัคคีที่วัดสี่แยกเจริญพร

วันที่สี่ก็มีบรรดาสาธุชนไปร่วมงานคับข้าง
มีการแห่พุ่มกระถิ่นรอบพระอุโบสถสแตนเลสประยุกต์

บรรยากาศก็โอ้ยนี่เต้นรำกันสนุกสนาน
มีอะไรอะแตรวงกองยาวนี่มันทีเดียวคนก็ลำ

มีต้นกงต้นกล้วยมาแห่กันด้วย

บางทีเขาลำไปข้างหน้าหนึ่งเก้าลำถอยหลังสามเก้า

หลังรับองค์กระถิ่นที่มียอดเงินรวม
โอ้โหกระถิ่นกองนี้สองล้านนะคุณ

พระครูปฐมสาธุวัฒน์หรือว่าพระครูเทพเจ้าอาวาสวัด
แจกวัตถุมงคลเป็นรูปหล่อพระสังกระจาย
หรือว่าหลวงพ่อโตรุ่นโตเงินตัวทองให้ประชาชน สี่พัน องค์
แจกกันนานกว่าสามชั่วโมงเพราะคนต่อแถวยาวเหยียดเลย
สีสันงานนี้ก็คือมีน้องพีพีพัชยาเพียรเสมอเป็นดาราสาวจากละครเจ้าสัว
มั่วนิ่มทางช่องเจ็ดเข้าไปร่วมงานนี่น้องคนนี้นะครับ
แล้วก็ยังมีลูกศิษย์วัดที่ไปนำเหรียญหลวงปู่หลิวรุ่นรวยไม่หยุด
ร่วมหนึ่งร้อยองค์นะมาร้อยเป็นเสื้อกั๊ก แล้วก็เอาไปใส่นะฮะ
อีกคนนึงก็นำเต่าบูชาขนาดใหญ่มาคล้องคอร่วมงาน
เนี่ยเป็นเสื้อกั๊กเหรียญนะครับนี่เออก็มันก็เท่ดีเหมือนกันเป็นวัตถุมงคลต่าง
แต่ก็กลัวจะโดน เหรียญหลวงปู่หลิวเนี่ยครับเป็นรูปเต่านะครับ
โด่งดังแหละเรื่องของการนั่งหลังเต่าแบบนี้นะครับ
แต่ที่มันฮือฮาคือต้องไปดูอ่างน้ำมนต์คุณผู้ชม
จ้องเอาเลยผมบอกไม่ได้จริงว่ามันนี่ เห็นไหมมันก็ชัดอยู่เห็นไหม
คราวนี้เห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นเลขเดียวนั่นแหละ ข้างล่างข้างล่าง เออน้ำตาเทียน
เพ่งเอาเลยเพ่งเอาเลยเราโพสต์ภาพหยุดภาพตรงนี้ให้คุณผู้ชมดู
โปรดิวบอกมาในหูสามตัวดิฉันเห็นตัวเดียวเองอะมันไปอยู่
นี่เห็นชัดเจนเนี่ยข้างล่างเห็นไหมมันก็ขดขดกลมเนี่ย เออเออนั่นแหละนั่นแหละ เห็นเห็น infinity
หลังสามเก้า อืมถอยหลังสามเก้า อ๋อนี่ไงนี่ไงจดแล้วจดแล้วเนี่ย เดี๋ยวที่เหลือในอ่างน้ำมนต์คุณไปพิมพ์ให้